แม่แท้ฝากลูกให้คุณยายท่านหนึ่งเลี้ยง
คุณยายเนี่ยจริงไม่ได้ยายแท้นะ
เป็นยายที่ทำหน้าที่รับฝากเลี้ยงแล้วก็ดูแลเด็ก
ทีนี้ครับแม่แท้ทิ้งลูกไว้สี่เดือนแล้ว
คุณยายบอกว่าตอนนี้อยากจะตามหาแม่แท้ของเด็กเหลือเกิน
ไว้แบบนี้ยายเองก็แค่รับฝากเลี้ยง

ทีนี้มีคำถามว่าอ้าวทำไมถึงมาฝากยายเลี้ยงไว้
แล้วยายรับเลี้ยงเพราะว่าคนก่อนหน้าเนี่ย

แต่ว่าคนนี้แม่กลายเป็นทิ้งแล้วก็หายไปเลยค่ะ
นี่ก็ทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ต้องเข้าไปดูแลแล้วฮะ

สสขวัญเลิศพาณิชมาศ
ก็เดินทางไปหาคุณยายสมพิษ

ที่บ้านเล็กที่ สี่สิบหกทับหกสิบสอง ที่หมู่ที่
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ
หลังจากที่มีข่าวแล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกัน
บอกว่าคุณยายกำลังเดือดร้อนหนักเลย
ต้องเลี้ยงดูลูกของคนอื่นนะครับ
โดยมีแม่วัยรุ่นนำเด็กมาฝากให้คุณยายเลี้ยง
แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะฝากไว้สักวันสองวัน

ฝากไว้สักวันสัปดาห์สองสัปดาห์

นานไปจนถึงสี่เดือนแล้วนะฮะ
แม่แท้ไม่กลับมารับ

คุณยายเองก็อยากจะติดต่อแม่เด็กนะครับ
เพื่อที่จะรับเอกสารใบเกิดก็ได้
เข้ารับการรักษาพยาบาลโดยเร็วด้วย
และอีกอย่างนะถ้าแม่เด็กมารับไปเลี้ยงเองเนี่ย

คุณยายสมพิษเล่าให้ฟังบอกว่ายายเองนะก็รับฝากเลี้ยงเด็กคนนี้
แล้วก็เด็กคนอื่นในระแวกแถวนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ในช่วงเวลาที่พ่อแม่เด็กออกไปทำงานไม่มีเวลาเลี้ยงนะครับ
ยายเนี่ยเลี้ยงมาไม่กี่คนหรอกเพราะว่ายายก็แก่แล้วนะ
ยายก็ต้องคอยดูแลทารกอย่างใกล้ชิดด้วย
สำหรับทารกน้อยคนนี้คุณน่ารักน่าชังมากนะ
ก็ถูกแม่วัยรุ่นนำมาฝากให้ยายเลี้ยง แล้วก็ทิ้งไปเมื่อสี่เดือนก่อน
แม่วัยรุ่นมาขอฝากให้ยายเลี้ยงแค่คืนเดียว
ตอนแรกตกลงกับยายไว้บอกคืนเดียว
แต่ทีนี้มันไม่ใช่คืนเดียวอย่างที่แม่เขาบอกนะฮะ

ยายก็เลยอยากให้แม่แท้กลับมารับลูก
และทีนี้พอสสขวัญเลิศมายายบอกเออท่านสส
ฝากด้วยฝากตามหาแม่แท้ของเด็กด้วยนะฮะ
เพราะตอนนี้ยายลำบากคือยายก็แก่แล้ว
และอีกอย่างนะ ยายเนี่ยโอ้โหรายได้ไม่มีเลย นะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็ได้แต่ช่วย
ช่วยนำขวดพลาสติกมามอบให้เพื่อนำให้ยายเอาไปขาย
แล้วก็นำเงินมาซื้อนมให้เด็ก
ประทังชีวิตทั้งชีวิตของเด็กแล้วก็ชีวิตของยายด้วยนะฮะ
ทีนี้ครับสสขวัญเลิศก็ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะฮะ
ด้วยการนำพวกสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กนะ
ผ้าอ้อมเด็กนมเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเนี่ย
เพื่อที่จะนำไปซื้อสิ่งของจำเป็น

เพื่อให้เด็กไปหาหมอ ไปรักษาพยาบาลนะครับ
ทีนี้ครับหากแม่เด็กไม่มาติดต่อรับกลับไปเลี้ยงดู

เดี๋ยวผมจะประสานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชมบุรี
เพื่อให้มีการอุปการะเลี้ยงดูไปก่อน

สยังฝากถามถึงแม่ของหนูน้อยคนนี้ด้วยนะฮะ

แต่เอาจริงนะพอหลังจากมันมีข่าวนี้ออกไปเนี่ย
เพื่อนของแม่เด็กติดต่อมานะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาใบเกิดมาให้
คุณยายจะได้เอาใบเกิดของเด็กพาไปรักษา
แล้วพ่อแม่คือไม่ได้ติดต่อกลับมาหรืออย่างไร
อันนี้เดี๋ยวต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ
บอกว่าเด็กก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะตอนนี้เนาะ

ก็เป็นห่วงทั้งเด็กเป็นห่วงทั้งคุณยายด้วยนะฮะ